หลังจากที่นายสุประชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนรัศดรระบุว่า
อาจจะบรรจุยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปของพักฝ่ายค้าน
ที่ต้องการยื่นอภิปรายพลเอกประยุทธ์กรณีการกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
ไม่ทันในเดือนสิงหาคมนี้ ก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเกี่ยวกับมุมมองเรื่องนี้นะครับ

ก็ผมเชื่อมั่นว่าผมทำครบถ้วนกระบวนการของผมอยู่แล้วไอ้เรื่องอื่นก็ไม่ว่ากันตามกฎหมายไปว่ากันมาแล้วกันนะ ต้องเร่งเคลียร์คิวไปเข้าสภา เคลียร์คิวงานเข้าสภาเรื่องอะไรนะ เคลียร์คิวเข้าสภาก็ผมยังไม่รู้เขาจะตั้งกระทู้ผมหรือเปล่าเดี๋ยวอภิปราย

ตัวเองทำทั้งตัวเองทั้งนั้นนะคะ
ประชาธิปไตยและการทำงานในระบบรัฐสภา ใหม่นะคะ
ปมร้อนเรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ปฏิเสธยาเบาไม่ตอบกระทู้ในสภา
จนเจ็ดพรรคฝ่ายค้านต้องใช้ยาแรง
ยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
กลายเป็นคำถามว่านายกรัฐมนตรี

ซึ่งเป็นศูนย์รวมตัวแทนประชาชนมากแค่ไหน

นอกจากมีอำนาจในการตรากฎหมายแล้ว
ยังมีอำนาจในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
สอดส่องดูแลการปฏิบัติงานของคณะรัฐมนตรี

ทั้งวิธีตั้งกระทู้ถามและขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ซึ่งจากข้อมูลในอดีตเห็นได้ชัดว่า
รัฐบาลแต่ละชุดให้ความสำคัญกับงานสภา

ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรระบุ

เพราะฝ่ายนิติบัญญัติเป็นผู้แต่งตั้ง

และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง

ไม่ใช่เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายออกกฎหมายเพียงอย่างเดียว
แต่ว่าเป็นฝ่ายที่สามารถตั้งฝ่ายบริหารได้ด้วย

ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด

ผมเชื่อบ้านเมืองอยู่ที่
จุดสำคัญก็คือความรับผิดชอบ
ขณะที่ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
มองว่าการประชุมรัฐสภาอาเซียน
ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้บรรจุยติอภิปราย

รองประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เหตุผล
ร่วมกันช่วยกันกับรัฐบาล
ในเมื่อระยะเวลาเนิ่นนานมาพอสมควร
เราก็ได้ท้วงติงตอนที่แถลงนโยบายแล้ว
ว่าคุณแถลงนโยบายผิดกฎหมายนะ
กฎหมายรัฐมนูลที่คุณเขียนเองระบุชัดเจน
ว่าคุณต้องบอกแหล่งที่มาของเงินนะคะแต่ไม่มีเลย
เมื่อทำผิดรัฐมนูลเราก็ขอหารือว่า
จะทำไงให้มันทำถูกรัฐมนูล
แล้วก็ตัดอคติทิ้ง
แล้วก็จะมองเห็นว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านเสนอนั้นน่ะ
มันเป็นทางออกให้รัฐบาลและนายก
เพื่อให้นายกและรัฐบาลทำถูกกฎหมาย
รัฐธรรมนูลที่ตัวเองร่างเอง
ทอดเวลาออกไปจึงไม่ใช่หนทางยุติปัญหา

เป็นทางออกให้รัฐบาลและนายกรัฐมนตรี